พยาเข้าไปหลอนคิดว่าจะมีคนตามฆ่า ค่ะ
สิ่งที่ทำคือเดินไปกระชากผมพี่สาว
ลากขึ้นรถเอาตัวพ่อเอาตัวลูกขึ้นไปเป็นตัวประกันบนรถ
แล้วขับรถหนีครับจากชายภูมิมุ่งหน้าไปขอนแก่นบอกว่าหนีเดี๋ยวมีคนมาตามฆ่า
สุดท้ายชาวบ้านรวมทั้งตำรวจไล่ล่าไปจนมุม
ระหว่างที่ไปจอดซื้อของกินภายในปั๊มน้ำมันครับ
นี่เมื่อสักครู่เด็กที่ร้องไห้ก็เป็นลูกของคนก่อเหตุ
เมื่อกี้ที่เดินมาก็เป็นพ่อของคนก่อเหตุนะฮะ
คือเสพยาจนหลอนเลิกกับเมียแล้วก็มาเสพยาครับคนที่ก่อเหตุ
เป็นภาพขณะที่ตำรวจสพชุมแพรเข้าไปช่วยเหลือสามตัวประกัน
มีพี่สาวผู้ก่อเหตุมีพ่อแล้วก็มีลูกของผู้ก่อเหตุ
ผู้ก่อเหตุคือนายฉลองอายุสี่สิบห้าปีขับรถกระบะออกมาจากบ้าน
แล้วระหว่างทางก็แวะซื้อของกินภายในร้านสะดวกซื้อในปั๊ม
ในพื้นที่อำเภอชุมแพรที่ขอนแก่นเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกของวันที่สามสิบกรกฎาคมคือเมื่อวาน
ทุกคนก็ลุ้นระทึกกันใหญ่ชาวบ้านก็มุงดูเต็มไปหมดแตกตื่นตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นในปั๊มแห่งนี้
เพราะว่าก็มีทั้งเด็กทั้งผู้หญิงแล้วก็คนแก่ สุดท้ายแล้วก็ถูก คนในบ้านเป็นธาตุของยาเสพติดจับมาเป็นตัวประกันนะครับ
ทางด้านของคุณน้ำอายุยี่สิบเจ็ดเป็นหลานของผู้ก่อเหตุก็บอกว่าน้าเนี่ยนะฮะน้าเนี่ยเป็นคนส่งคลิปมีส่งคลิปปืนมาขู่แม่กับเธอ
ว่าเนี่ยนะแม่เธอเนี่ยมีคนไปจ้างคนมาฆ่านะทั้งที่แม่ก็ทำงานอยู่กรุงเทพแล้วเพิ่งกลับบ้านได้แค่หนึ่งสัปดาห์นะครับ
วันเกิดเหตุตัวน้าคือนายฉลองเนี่ยขับรถมาใช้มีดข่มขู่กระชากผมแม่ไปแล้วก็เอาตาไปด้วย
ซึ่งสุดท้ายแล้วก็เอาลูกชายแบร์บอกไปอีกคนนึงขึ้นกระบะขับรถพาไป
ตัวเองก็เลยต้องไปแจ้งความนะสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่เขาทำเขาบอกว่าเดี๋ยวจะพาพี่พาพ่อพาลูกเนี่ยไปแจ้งความ
เพราะมีคนมาตามฆ่าเขาก็ขับรถขับรถออกจากชายภูมิไปมุ่งหน้าไปขอนแก่น
นะตัวหลานเองก็เลยเห็นท่าไม่ดีก็เลยประสานโทรแจ้งตำรวจให้ตำรวจนั้นสกัดจับแล้วก็ไล่ล่าสุดท้ายก็ตามจับได้ที่ปั๊มแห่งนี้ครับ
เขาอ้างว่าแม่หนูไปจ้างคนมาฆ่าเขามาตามฆ่าเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเขาเสพยาเขาจะหลอนอย่างนี้ตลอดเลยค่ะ คือแม่หนูก็มาทำงาน
ทีนี้พี่สาวของผู้ก่อเหตุที่โดนจับตัวไปนะฮะบอกว่าโอ้โหน้องชายเนี่ยเสพยาตลอดเลยอะ
วันเกิดเหตุนะเสพจนหลอนพูดจาคนเดียวว่ามีคนฆ่าใช้มีดขู่บังคับพ่อ
จะพาพ่อไปแจ้งความทำไมไปจะฆ่าให้หมดบ้าน
ตนเห็นว่าอุ้ยพ่อก็แก่แล้วทำยังไงดีหลานเองก็ยังเด็กกันอยู่ก็เป็นลูกผู้ก่อเหตุ
ก็เลยพยายามที่จะทำตามเข้าไปถึงแม้เขาจิกผมไปก็เอากลับไป
เพราะว่าถ้าเกิดไม่ยอมทำตามกลัวจะตายทั้งสามคนนะฮะ นั่งนั่งเบาะหน้าหมดทั้งสองคนเลย ทั้งสองเลยมันให้นั่งทั้งสองเลย ตานั่งเบาะหน้า
ให้นั่งเบาะหน้าทั้งสอง ใช่ลูกลูกมันนะอุ้ม เด็กเด็กเด็กเด็กเด็กพี่เป็นคนอุ้ม มันอุ้มเองมันไม่ยอมห่างพ่อมัน มันติดพ่อมัน ลูกมันอยากกินขนมอยู่ไหนนี่
เขาโทรมาล่ะอันทั้งคุณโทรมารับบ่ได้เขาจะรับเขาขาด บ่ให้
เอ้ยมาใกล้นะมันอีล็อกคอ
นี่นะฮะก็เป็นคลิปคาดว่าน่าจะเป็นตัวพี่สาวแหละเป็นคนถ่ายไว้แหละ
ในขณะที่เกิดเหตุแล้วก็พยายามที่จะอธิบายเหตุการณ์ทุกอย่าง
ถ่ายคลิปพ่อถ่ายคลิปหลานแล้วก็อธิบายว่านี่นะ
น้องชายมันเมายามเลิกกับเมียแล้วก็มันก็เสพยาร้อนแบบนี้
ก็พยายามที่จะอธิบายไปถ่ายคลิปเป็นหลักฐานไปด้วย
สุดท้ายเคราะห์ดีนะครับตัวประกันทั้งสามคนปลอดภัยดี
ไม่ได้บาดเจ็บอะไรตอนนี้ตำรวจเองก็อยู่ระหว่างการสอบประคำพี่เอาไป
ผู้ก่อเหตุเนี่ยเห็นไหมคือคลิปนี้เขาส่งไปขู่พี่สาวเขา
ว่าจะฆ่าให้ตายเพราะพี่สาวเขาเนี่ยส่งคนไปฆ่า เขาอะไร แบบนี้จือบ่จือบ่
สุดท้ายก็เหตุผลมันคือจากการหลอนยานะครับ
เป็นธาตุยาเสพติดทำให้ครอบครัวต้องเดือดร้อนแบบนี้นะฮะ